คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของไฮโซลูกนัดว่าตกลงแล้วตาบอดจริงหรือไม่
เพราะว่านายศิราเจนจาคะสสกมพลังประชารัฐเนี่ยออกมาท้า
บอกว่าถ้าตาบอดจริงมีเอกสารยืนยันใบรับรองแพทย์ยืนยัน

โซลูกนัดก็รับคำท้าบอกเดี๋ยวจะจ่ายสมทบไปอีกสิบล้านบาท
แล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือคนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้ไฮโซลูกนัดก็เลยไปที่รัฐสภาค่ะ
แล้วก็มีเอกสารเป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เพื่อจะไปยืนยันว่าก็นี่ไงมีเอกสารชัดแล้ว
ในเอกสารใบรับรองแพทย์เขียนเลยว่าตาขวาบอด

นี่เป็นบรรยากาศที่รัฐสภานะคะที่ประตูฝั่งวัดแก้วจุลามณี
เอาใบรับรองแพทย์ไปโชว์แบบนี้ค่ะ
ใบรับรองแพทย์เขียนเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม

ไฮโซลูกนัดนายธนัดธนากิจอำนวยบอกว่า
ให้หมอตรวจซ้ำจะกี่คนก็ได้สามร้อยคนก็ได้
ไม่ต้องสามคนตามที่นายศิระท้า
จะให้ไปตรวจที่ไหนก็ได้นี่นะคะ
ยินดีรับคำท้านายศิราจะให้เพิ่มอีกสิบล้านด้วย
ทีนี้ค่ะพอมีการพิสูจน์จากแพทย์ยืนยันแล้วว่า
ตาขวาบอดจริงนายศิราก็ต้องจ่าย
แล้วก็เอาเงินไปบริจาคให้กับประชาชนให้กับคนไร้บ้าน
เมื่อเช้าโทรไปคุยกับนายศิระค่ะ
ก็คุยเรื่องการเมืองกันนะคะ

คุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องม็อบไม่มีอะไรต่อกัน
นายศิราก็ขอโทษที่ใช้คำที่รุนแรง
วันนี้นายศิราไม่ได้ออกมานะคะ
เพราะว่านายศิราเนี่ยติดภารกิจอยู่ในสภา
ก็เลยยังไม่ได้มีการวางเงินอะไรกัน
ผู้ช่วยของนายศิระมารับใบรับรองแพทย์แทนนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนัดกันสามสิบสิงหาคม
ที่บ้านทรงไทยของนายศิระ
โซลูกนัดบอกว่าเดี๋ยวผมจะขอวางเป็นเช็คนะ
ไม่ได้ถือเงินบาทไทยตอนนี้
เงินไทยในบัญชีมีอยู่แค่หลักหมื่น

ค่าเงินกำลังขึ้นเดี๋ยวจะขาดทุน

ค ตาขวาบอด

คือไอ้นี่ได้อยู่แต่ว่ามันคือมันยังไม่ดีมาก
ผมยังกระพริบแบบเอ๊ะตาไม่ได้

แล้วก็ลองเปิดตาของไฮโซลูกนัดน่ะนะคะ
แล้วก็ในฐานะคุณหมอก็เลยบอกว่า

ใช่ค่ะแล้วก็เอาไฟจากมือถือส่องดูแบบนี้

ดูแล้วก็ขออนุญาตให้ความเห็นทางการแพทย์แบบนี้นะ
คือก่อนจะถึงขั้นตาบอดเนี่ย
มันจะมีขั้นที่เรียกว่าศูนย์เสียการมองเห็น

เห็นการเคลื่อนไหวแต่เห็นเป็นแค่เหมือนกับแสงผ่านอะอืม
หลังจากนั้นก็คือบอดสนิทมันจะเป็นขั้นตอนแบบนี้

ส่วนประกอบดวงตาน่าจะเสียหาย

ก็คือหลังจากนี้แพทย์ก็ต้องรักษา
ไม่ให้ตาฝ่อหรือเล็กลงไปจนถึงขั้นต้องเปลี่ยนลูกตาเทียม
ทีนี้ค่ะก็ทีมข่าวก็นั่งรถไปกับไฮโซลูกนัดเลยนะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อทุกวันนี้
ก็ยืนยันว่าตาบอดจริงเพราะว่ามันมีการตั้งข้อสังเกตเนี่ยนักข่าวของเรานั่งรถไปด้วย
มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตาบอดแล้วยังกระพริบตาได้
เวลาจะแบบเปิดตาดูแล้วแบบพอมือคนไปใกล้แล้วแบบกระพริบตา
โซลูกนัทบอกว่ามันก็เป็นการตอบสนองของระบบประสาท
แต่ยืนยันว่าผมมองไม่เห็นจริงนะ
ขั้นตอนการรักษาก็อยู่ที่ความสามารถของแพทย์ว่าจะกู้ตาข้างขวาได้ขนาดไหน
ว่าจะต้องควักออกหรือเปล่าเพราะถ้าปล่อยไปนานมันจะฝ่อ
จะมีหนทางรักษายังไงอันนี้เป็นเรื่องของอนาคต
ส่วนที่นายศิราอ้างว่ามีแหล่งข่าวบอกว่าไฮโซลูกนัดเนี่ยไม่ได้บอดสนิท

ไฮโซลูกนัทบอกว่าถ้าเห็นได้แบบนั้นจริงก็ดีสิ
ถ้ากลับมามองเห็นได้ก็ดีสินี่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยขอทดสอบ ขออนุญาตแล้วขอทดสอบดูหน่อยว่าที่ดวงตาเนี่ยเนี่ย
ขออนุญาตเอามือไปแบบตบเบาอย่างนี้ค่ะ
ไฮโซลูกนัทก็บอกว่าก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเส้นประสาทตรงนี้ตายหมดเลย

จิ้มจิ้มจิ้มตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม
ตอนนี้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเอาตรงนี้รู้สึกแล้วครับ
คือเมื่อเช้านี้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกัน
ก็เลยบอกท่านว่าหนึ่งล้านนั้นเนี่ยท่าน

ในพื้นที่ของท่านละกันท่านก็จะรู้ดีว่า
ใครจำเป็นที่จะต้องใช้เงินที่สุด

ถ้าผมไม่บอดจริงก็สิบล้านเลยท่านก็เอาไปช่วย
ผมบริจาคบริจาคด้วยกันด้วยนะ

ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านของท่านหรือสิบล้านของผม

ใครใครเรียกได้ว่าใครถูกใครผิด

คือว่าเดิมพันครั้งนี้ใครชนะ
อย่างนี้ก็ได้ก็ยังไงประชาชนก็ได้ประโยชน์
แต่ทีนี้ค่ะท่าทีของนายศิระ

ก็ไปสอบถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท
ก็ได้ข้อมูลมาว่าการวินิจฉัยโรค

แล้วใบรับรองแพทย์ทำไมออกมาในเวลาสามทุ่ม

การไม่ใช่ภาษากฎหมาย แต่เป็นภาษาที่ผมพูดถ้าตาบอดมันจะได้
เงินล้าน วิธีการแก้ไขง่ายๆคือนอนนิ่ง
ไอ้ดวงตาฟื้นลืมตาฟื้น เท่านั้น
ต้องทำอะไรมากเลย เนี่ยแผลอยู่ตรงนี้

ไม่โดนนะครับ แล้วไม่แหกตาอย่างนี้แล้วแสง แสงที่ออกทีวี

แต่ไม่สามารถแหกตาคนทั้งประเทศได้

ก็โพสต์ประเด็นเรื่องของคนตาบอด

ก็ตอบว่าได้กระพริบตาได้

แล้วก็โพสต์เพิ่มเติมว่าเรื่องของใบรับรองแพทย์เนี่ย

แค่เขียนเอาว่าตาขวาบอดมันได้ด้วยเหรอ
เป็นคำศัพแพทย์ที่ถูกต้องแล้วก็ระบุโรคตามฐานข้อมูลแบบนี้ถูกต้องแล้ว

ที่ต้องเขียนรายละเอียดที่มันมากกว่านั้น

ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นแนว
ร่วมกปปศแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกเขาคือสลิมกลับใจนะ
ขอมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีก็แล้วกัน
ร่วมกับแนวร่วมต่างในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ไปบาดเจ็บช่วงเดินชุมนุมนี่แหละนะครับ
ทีนี้ทางครอบครัวของนายธนัดหรือว่าไฮโซลูกนัด
ล่าสุดเนี่ยก็ไม่สบายใจเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนายธนัท

ผมก็ขอเปลี่ยนนามสกุลก็แล้วกัน
จะได้เคลื่อนไหวทางการเมืองได้อย่างเต็มที่และสบายใจนะครับ
ล่าสุดเนี่ย นายธนัทไฮโซลูกนัดได้โพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่าช่วยกันตั้งนามสกุลใหม่ให้หน่อยเพื่อน
ถึงเวลาดันเพดานทะลุเกินฟ้า
นี่ฮะเพราะว่าทางครอบครัวเขาก็
ไม่ค่อยสบายใจเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงเวลานี้
มีคุณปารินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

ออกมาบอกเดี๋ยวพี่ช่วยตั้งนามสกุลให้สี่ชื่อ
นามสกุลนะบอกให้เลือกเอาที่เหมาะก็แล้วกันนะคะ
บางชื่อเนี่ยบางนามสกุลเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะครับที่คุณปารีนาบอกเอาไว้เนี่ยที่เขาตั้งเอาไว้
นามสกุล คุณปรินาเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ก็มีหลายนามสกุลอะนะ
มีนามสกุลธนัทชินวัฒน์นี่ก็มีนะครับ
เราก็เลยถามคุณปรินาคุณปรินาบอกว่านามสกุลที่ตั้งให้เนี่ย
ควรเลือกใช้ให้อย่างเหมาะสมนะตั้งไว้ให้สี่นามสกุล เลือกใช้นามสกุลที่เหมาะสม เพราะว่าการที่เขาจะไปใช้นามสกุลผู้ใดเนี่ย มันอาจจะสร้างชื่อเสียงหรือสร้างชื่อเสียค่ะ ให้กับวงตระกูลนั้นๆได้ ครับ ครับ อย่างนามสกุล

ว่ากระแทกแดกดันหรือเป็นการแบบว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่เอ๋ เอ่อเป็นนามสกุลที่ที่ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ โอเคมากเลยอะอยากให้เขาเลือกเอาอันที่เหมาะกับเขาอะ อืม
ส่วนตัวคือมองว่าโอเคมาก อืม โอเคเลยค่ะ
นามสกุลสุดท้ายล่ะครับที่ไปเป็นเป็นนามสกุลของอดีต
นายกรัฐมนตรีอะฮะตรงนี้อะฮะทำไมถึงมีเหตุผลไหมครับทำไมถึงจะให้เขาใช้นามสกุลนั้น
ไม่ใช่ค่ะมันสะกดรอเรือการันค่ะ
ส่วนเรื่องดวงตาของ
นายธนัดเนี่ยคุณปรินาเขาบอกว่าเขาก็คิดเหมือนกับคุณศิระ
ไม่เชื่อว่าไฮโซลูกนัทจะตาบอดจริงเพราะการรักษา
ในขณะนี้ยังไม่สิ้นสุดอ่านี่นะครับ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอเวลากันแล้วกันนะฮะเรื่องนี้นะครับ